เรื่องของการบรณรงค์ในการไม่สูบบุรี
ซึ่งเลขาธิการมูลที่รณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่
เตรียมผลักดันร่างพระราชบัญญัติควบคุม

พร้อมเปิดเผยพระราชดำรัฐในหลวงรัชกาลที่

มูลที่รณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับ
ได้จัดงานครบรอบ สามสิบ ปีของมูลที่รณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่
พร้อมมอบโลกประกาศเกียรติคุณแก่บุคคล
และองค์กรที่ได้ร่วมรณรงค์ไม่สูบบุหรี่
เช่นผู้ทรงคุณวุฒิสาขาต่าง
องค์กรเครือข่ายศิลปินนักแสดง

แล้วก็เครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุรี
โดยมีนายพลากรสุวรรณรัฐองค์คมนตรีเป็นประธานนะครับ

ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เป็นสื่อ
ในการร่วมรณรงค์ไม่สูบบุหรี่
ที่ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิจวาทีสาธกกิจนะครับ
เลขาธิการมูลิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่
ก็เปิดเผยว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเป็นห่วงสถานการณ์นักสูบหน้าใหม่ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น
โดยมีพระราชดำรัฐไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ว่า
เดี๋ยวนี้เด็กเล็กมีการสูบบุหรี่มากขึ้น
เห็นมีการบรณรงค์ให้เลิกสูบบุหรี่แล้วก็ห้ามขายบุหรี่แก่เด็กอายุ สิบแปด
ที่จริงอายุห้าสิบก็ควรจะห้าม
อีกทั้งพระองค์ทรงได้รับการถวายโล่เพื่อเชิดชูพระเกียรติ
จากองค์การอนามัยโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ในฐานะที่ทรงเป็นผู้นำทางจิตใจที่มุ่งมั่น
และประกอบด้วยพลังทรงเป็นแบบอย่างทางสาธารณสุข
ทรงสร้างแนวทางตลอดจนบริบททางวัฒนธรรม
ที่สนับสนุนกิจกรรมเพื่อการไม่สูบบุหรี่ที่โดดเด่นที่สุดในเอเชีย
อีกทั้งได้พระราชทานแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่
แก่ประสบนิกรของพระองค์ประชาชนในภูมิภาคและในโลก
ส่วนมาตรการทางกฎหมายนะครับมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่

โดยนายยกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติ
ควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบฉบับใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
เราเชื่อว่ารวมทั้งกฎหมายและรวมทั้งมาตรการที่เครือข่ายนะฮะ
จะทำในการป้องกันเด็กจากการติดบุหรี่เนี่ยจะทำให้เด็กติดบุหรี่น้อยลง
ซึ่งสุดท้ายจะส่งผลต่อการทำให้การอัตราการสูบบุหรี่ลดลงเร็วกว่าที่ได้ผ่านมา
ส่วนสถานการณ์การสูบบุหรี่ของคนไทยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก็พบนะครับว่า
จำนวนผู้สูบบุหรี่ลดลงจาก สิบสองล้านสองแสนคนในปี สองพันห้า
เป็น สิบล้านเก้าแสนคนในปี สองพันห้า
ในจำนวนนี้พบว่าเป็นเด็กที่มีอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี สามแสนหนึ่งหมื่น คน
ซึ่งหากช่วยกันปกป้องเด็กจากการเริ่มสูบบุหรี่ได้สำเร็จ
ก็จะสามารถลดนักสูบหน้าใหม่ได้ถึงร้อยละเก้าสิบครับ